เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยเล่าไปอะค่ะเหตุการณ์ที่ชนบุรีที่มี กลุ่มชายฉกรรจ์ครับ
ถือปืนเข้าไปในวิลล่านะคะที่บางละมุงชนบุรี
แล้วก็ไปยิงยางรถยนต์สามคันไปตามหาคนชื่อมิ้น
ถามหาคนชื่อมิ้น แล้วก็เอาปืนไปตบหัวคนแถวนั้นจนบาดเจ็บไปหกคน อืม
ยึดบัตรประชาชนเพื่อนมิ้นท์เอาไว้ด้วย
ตกลงมิ้นที่ตามหาเนี่ยเป็นผู้ชายนะ ใช่ตามหาผู้ชายชื่อมิ้น ผู้ชายเหรอ

ล่าสุดค่ะหลังพระรามสองหัวโจกที่ก่อเหตุ มอบตัวแล้วนะคะครับ
นี่ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ สิบแปด ตุลาคม
นี่ในหลังก็คือจะใส่เสื้อสีขาวด้านหลังมีหมายเลขสามสิบสามที่เมื่อวานเราให้ดูภาพไปอะค่ะ
ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำจะเห็นภาพ
กลุ่มผู้ต้องหาใช้ปืนจี้บังคับคนเจ็บแล้วดันเข้าไปเพื่อทำร้ายร่างกาย
บังคับให้ไปค้นตามห้องต่างๆเพื่อตามหามิ้น แล้วก็แกะรอยเส้นทางของคนร้าย
ก็คือไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะคะไล่ดู
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายใช้รถตู้โตโยต้าเอาผาสีขาวขับเข้ามาก่อเหตุแล้วก็หนีไป
นี่นะคะรถตู้ของผู้ก่อเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
มาเป็นหลักฐานทางคดีนะคะ คนเจ็บถูกตีกลางหัวเนี่ยเย็บไปสองเข็ม
อีกคนถูกตีเข้าที่หน้าผากเย็บไปสิบเข็มสองคนนี้ที่เป็นคนเจ็บบอก
ไม่รู้จักผู้ก่อเหตุเลยงงมากอยู่ดีก็ถูกทำร้าย
ส่วนมิ้นท์ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุตามหาเป็นเพื่อนเขาแต่ขณะเกิดเหตุเพื่อนหลบหนีไป
ครับ นี่ค่ะคนนึงเย็บสองเข็มคนนึงเย็บสิบเข็มบอกไม่รู้เรื่องเลย
ซวยเลย คำให้การของมิ้นท์ค่ะมิ้นท์เป็นผู้ชายนะคะ
ในมิ้นท์อายุยี่สิบสามในมิ้นท์คนที่ผู้ก่อเหตุตามหา
ให้ข้อมูลว่าผมรู้ทุกเรื่อง ตอนเกิดเหตุผมหนี
ผมวิ่งหนีปีนกำแพงออกไปทางด้านหลัง เพื่อนผมที่อยู่ในกลุ่มเลยซวยเลย
รับเคราะห์แทนค่ะนี่ค่ะมิ้นบอกโหมิ้นหนีมิ้นอยู่แหละ
แต่มิ้นหนี ตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปสอบปากคำนะคะ ไปก่อนเลย
ว่าทำไมต้องไปตามหามิ้นเนี่ย ตามหามิ้นกันขนาดนี้
ล่าสุดวันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมหลังพระรามสองค่ะ
นายจิรโรธวัฒนะอายุยี่สิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับไปมอบตัวนะคะ
ไปกับพวกอีกสองคนคือนายบุญยฤทธิ์จิตมาหรือฉุยบางบอนอายุยี่สิบสี่
นายสราลันยอดทัศน์หรือท็อปตลิ่งชันอายุยี่สิบสาม
มอบตัวกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีพร้อมของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ปืนสั้นออโตเมติกแบบแมกกาซีนกล็อกสิบเก้าจำนวนหนึ่งกระบอกและปืนปลอมบีบีกันสองกระบอก
พอมอบตัวแบบนี้ตำรวจบอกว่าสอบปากคำแต่วิธีการสอบปากคำขอแยกสอบก็แล้วกัน
แยกเลยค่ะสามคนนี้ที่ตำรวจได้ตัวมาก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ
ว่าทำไมจะต้องบุกไปหาคนชื่อมิ้นทำไมจะต้องไปทำร้ายเพื่อนๆของมิ้นด้วย
มีเหตุจูงใจอะไรไหมครับ มานำไป
มีเหตุจูงใจอะไรไหมครับ อยากพูดอะไรไหมอยากจะบอกอะไรไหม
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมารองผู้บัญชาการ
ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจ้าของเป็นคนพาตรวจที่เกิดเหตุ
จากการตรวจสอบยืนยันว่าที่เกิดเหตุไม่ใช่แหล่งมั่วสุมนะคะ
คือหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมไปก่อเหตุกันตรงนี้ ครับ

จากการตรวจสอบตำรวจยืนยันว่ามันไม่ใช่
เจ้าของเองก็ตกใจไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ในวันเกิดเหตุก็ให้บริการตามปกติ
กลุ่มผู้เสียหายมาเข้าพักได้คืนเดียวแล้วก็เกิดเรื่องเลยค่ะ

ก็ไปที่ห้องสืบสวนสพเมืองพัทยา
เพื่อไปชี้ตัวยืนยันผู้ก่อเหตุนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุทีนี้มอบตัวเพิ่มครบละห้าคนค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่า
ในหลังกับพวกผัวพันกับการค้ายาเสพติด

ก็เลยต้องขอหมายค้นตรวจสอบในบ้านของในหลังเพิ่มเติม

บางขุนเทียนกรุงเทพนี่คือบ้านของในหลัง
หลังพระรามสองหรือหลังเทียนทะเล

ตำรวจก็กระจายกำลังกันค้นในบ้าน
มีคุณแม่มีแฟนสาวของหลังอยู่
จากการสอบถามแฟนของหลังนะคะ
นางสาวแอนอายุยี่สิบเก้าก็เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนหลังเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
รับหลังออกจากบ้านก็ไม่รู้ว่าพาไปไหน
มารู้ว่าเนี่ยหลังไปก่อเรื่องที่ผ่านมาหลังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
แฟนสาวบอกแบบนี้ เพื่อนหลังมันมีหลายกลุ่ม
ไม่รู้ด้วยว่ารถตู้เอาผาดที่เอาไปก่อเหตุเป็นรถตู้ของใคร
แต่ไม่ใช่รถของหลัง หลังไม่ได้มีเงินเยอะมากมาย
ขนาดที่โอ้โหเป็นเจ้าของรถตู้เอาผาดขนาดนั้น
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าหลังมีเรื่องกับใครและเธอไม่รู้จักคนชื่อมิ้นค่ะ
ส่วนฉายาหลังพระรามสองหรือหลังเทียนทะเลเนี่ย
ได้มาจากใครรู้ไหมคะ แฟนคลับ ใครฮะ แฟนคลับ
เอ้า หลังมีแฟนคลับกับเขาด้วยเหรอคะ เป็นแฟนคลับในโลกออนไลน์
เราก็งงเหมือนกันนะนักข่าวก็งงก็ถามแฟนของหลังนะ
ทำไมหลังมีแฟนคลับอะคือเขาว่ากันว่าหลังหล่อพี่อุ๋ย
หลังหน้าตาดีเป็นเน็ตไอดอลก็เลยมีคนตั้งฉายาให้
ไม่ได้เป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรแต่ได้ฉายามาเพราะหน้าตาดี
เพราะเป็นเน็ตไอดอลอะค่ะ ส่วนแม่ของหลังค่ะ
แม่บอกว่าลูกแม่ก็ค้าขายหลายอย่างแม่ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรกับใคร
ออกไปนอกบ้านแล้วแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าลูกแม่เป็นยังไงอยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นคนนึง
ออกไปนอกบ้านมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะเนาะ
แม่บอกว่าก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะนะคะหลังก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร
ทุกวันนี้แม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเองด้วยซ้ำแม่บอกว่าหลังลูกแม่ขี้กลัวนะ
ไม่เชื่อว่าจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นมาฟงมาเฟียเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดอะไรด้วย
ลูกชายยังขอเงินแม่ใช้อยู่เลยแม่ยังต้องช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้อยู่เลย
แต่ก็ไม่รู้หรอกออกจากบ้านไปไปเจอเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนจะยังไงแม่ก็ไม่รู้
ครอบครัวไม่ได้รับรู้ด้วยตอนนี้ก็เป็นห่วงลูกชายค่ะ แม่รักลูก ไม่ว่า
เกิดอะไรขึ้นจะอะไรไงแม่ตายแทนลูกได้ เป็นกำลังใจให้ลูกยังไงยังไงก็ลูกฉัน ฉันก็รักลูกของฉัน คนอื่นเขายิ่งกว่านี้อีก แต่เรา คือลูกอะ เขาจะเป็นอะไรเขาก็เป็นลูก อืมคุณแม่ก็รักลูก

ก็ปกติดีออกไปนอกบ้านก็อีกเรื่องหนึ่งแม่ไม่รู้
ทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
นี่ค่ะอยู่กล้องคืออยู่ที่เสาไฟที่บ้านของหลังอะค่ะ
จะเห็นว่าหลังออกมาจากบ้านแล้วก็ขึ้นรถ
ซูบิชิปาเจโร่สีเทาออกไปตอนเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที
เวลาในกล้องมันจะช้าช้ากว่าเวลาจริงอะนะคะ
แล้วรถคันนี้ก็ออกไปสักเที่ยงคืนกว่า
มีกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงเที่ยงคืนสิบสามนาที

ถ้าเกิดดูตามภาพ หลังนั่งรถออกไปนะ
ไม่ได้ตรงกับข้อมูลที่ทางบ้านบอกว่า
มีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มารับอะพี่อุ๋ย
เพราะว่าดูตามกล้องเนี่ยหลังไม่ได้นั่งรถจักรยานยนต์

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เลยบอกว่า
ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรที่บ้านหลัง
แต่ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะคะ
ว่าผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายขบวนการค้ายาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าทางบิ๊กโจ๊กท่านก็สั่งให้นำกำลังตรวจสอบขยายผลบ้าน

เมื่อช่วงค่ำผู้ก่อเหตุอีกสองคน
ที่เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเพิ่ม
อย่างที่บอกว่าครบแล้วนะคะห้าคน
นายจิระโรธวัฒนะอายุยี่สิบเก้าปี
นายบุญยฤทธิจิตมาอายุยี่สิบสี่ปี
นายสาราลันยอดทัศน์อายุยี่สิบสามปี
นายภูริชนคำจีนอายุสามสิบปี
นายธนพลคำเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ตำรวจบอกครบละห้าคนไปมอบตัว
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองพัทยา
จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป

เรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเพิ่มเติมนะคะ

แต่มิ้นท์เนี่ยเขาบอกผมรู้ว่าเรื่องอะไรแต่เขาไม่บอก